กันที่สาวน้อยพันล้านวิวนะคะสำหรับน้องพลอยชมพู
บอกเลยว่าข่าวนี้เนี่ยหลายคนต้องตกใจอย่างที่ดิฉันตกใจอย่างแน่นอนนะคะ
เมื่อน้องพลอยชมพูเขาออกมาเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐว่า
เดือนสิงหาคมนี้เธอจะโบกมือลาเมืองไทยแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมันแบบถาวร
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่า
เราไปฟังน้องพลอยชมพูเขาเปิดใจกันเลยค่ะ
จะมีไปไปมามากลับมาบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่ในเอเชียอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะแวบมาเมืองไทยแป๊บนึงไม่ได้เรียกว่าแบบว่าไม่ทำงานเลยแต่ว่าก็เหมือนกับเราอยากจะหาอะไรที่มันแบบว่า
ท้าทายตัวเองมากกว่านี้เพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เราก็รู้สึกว่าเราทำมาก็เกือบจะหมดทุกอย่าง
แล้วอย่างเล่นละครเล่นหนังร้องเพลงประกอบละครนู่นนี่นั่น
รู้สึกว่าเราอยากจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะ
จะอัพเพลงออริจินัลเพลงไทยในยูทูปเดือนละเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าใครคิดถึงเพลงไทยก็ไปฟังกันได้ค่ะ
ได้ว่าไปหาประสบการณ์อย่าเรียกว่าลาจากวงการบันเทิงไทยเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยจริงแล้วเดี๋ยวก็มีผลงานให้เราได้ติดตาม
อย่างเช่นช่องทางยูทูปตัวเธอเองก็บอกเลยว่า
อัพเพลงไทยเนี่ยเดือนละหนึ่งเพลง
ใครที่คิดถึงผลงานน้องพลอยชมพูก็ไปติดตามได้ในช่องทางของเธอกันนะคะ
เยอะแยะมากมายน้องมีสังคมอยู่ในต่างประเทศก็เยอะ
ในวงการเพลงนั่นแหละไม่ต้องกลัวน้องจะหายไปไหนนะคะ